หลังจากที่พายุพัดผ่านที่เป็นแผ่นดินออกไปตอนนี้สู่ทะเลอันดามัน
หลายพื้นที่น้ำท่วมเดี๋ยวพา คุณผู้ชมไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เขาผ่านโดยชัดเจนสุราธานี
บางจุดท่วมสูงคำว่าสูงนี่คือสองเมตร

บางจุดเนี่ยนะคะที่เขาโดนหางๆก็คือพื้นที่จังหวัดตรังค่ะที่อำเภอรัศดานะคะ
ประชาชนสองร้อยครอบครัวในห้าตำบล
ได้แก่เขาไพรน้องบัวควนเมาคลองปางและหนองปลือ
ตอนนี้เผชิญกับภาวะน้ำท่วมสูงนะคะ
หลังจากที่มวลน้ำก้อนใหญ่จากอำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
ลักเข้ามาท่วมพื้นที่รวดเร็ว
นายลือชัยเจริญทรัพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
นำคณะลงพื้นที่เข้าไปเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนนะคะ
ไปมอบยารักษาโรคโรคน้ำกัดเท้า
ยาสามัญประจำบ้านให้กับชาวบ้าน
นอกจากนี้เปิดเผยด้วยว่าในพื้นที่มีต้นปามและยางพาราหักโค้น

แต่คาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ

และจากนั้นคณะผู้ว่าไปต่อนะคะ
เยี่ยมประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในตำบลควนเมา
จุดนี้ที่ควรเมาน้ำสูงประมาณหนึ่งเมตรและไหลเชี่ยว
ส่วนในตำบลคลองปางน้ำสูงเหมือนกันนะคะ

ขณะที่พื้นที่รับน้ำอีกหลายตำบลในอำเภอห้วยยอด
และอำเภอวังวิเศษก็มีบ้านเรือนประมาณหนึ่งร้อยหลัง
ไม่ต่างจากที่อำเภอกาญจนดิตนะคะ
จังหวัดสุราธานีมีประชาชนประมาณ สองพัน ครอบครัว
รวม สิบสอง หมู่บ้านในตำบลช้างซ้ายได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม

ไหลมาที่อำเภอนพิตำที่นครศรีธรรมราชค่ะ
แล้วก็ผ่านเข้ามาคลองต่าง
ไปท่วมบ้านเรือนประชาชนและเส้นทางสัญจรก็คือถนนต่างๆ
นี่เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะ
ไปพร้อมกับทหารค่ะไปให้การช่วยเหลือและสำรวจความเสียหาย
ซึ่งก็พบว่ามีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมครึ่งหนึ่งเลยคือร้อยละห้าสิบ
ระดับน้ำสูงสุดสองเมตร
ส่วนบนถนนน้ำท่วมสูงหนึ่งเมตร
การเดินทางของชาวบ้านในพื้นที่ยากลำบากนะคะ
เส้นทางรถเล็กไม่สามารถผ่านได้
ส่วนที่ตำบลกรูดซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำ
พบว่ามีประชาชนได้รับผลกระทบอีกไม่ต่ำกว่าสองหมู่บ้านค่ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากจากพายุปลาบึก
นี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คนในพื้นที่ต้องติดตามนะคะ
มีชาวบ้านได้รับผลกระทบไม่ต่ำกว่า สิบห้า หมู่บ้านในพื้นที่ ห้า ตำบลค่ะ
ประกอบไปด้วยตำบลช้างซ้าย คลองสะ ท่าอุแท ป่าร่อน และตำบลกรูด
ขณะที่นายวิชรุธจินโตผู้ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ลงพื้นที่เหมือนกันค่ะเหมือนที่ตรังเลยไปให้กำลังใจชาวบ้าน
พร้อมสั่งให้เจ้าหน้าที่จัดถุงยางชีพให้กับชาวบ้าน
แล้วก็เร่งเข้าไปสำรวจความเสียหายโดยต้องเฝ้าระวังเรื่องน้ำป่าไหลหลาก
ต่อไปอีกระยะด้วยในพื้นที่สุราธานีนะคะ ครับ
ซึ่งตลอดทั้งวันของเมื่อวานนะฮะก็มีหลายหน่วยงานนำเข้ากล่องนำน้ำดื่มสะอาด
กว่าเก้าร้อยชุดเนี่ยไปมอบให้แก่ผู้ที่ประสบภัยในอำเภอกาญจนดิตนะครับ
ขณะที่ฝ่ายปกครองก็มอบถุงยางชีพ สี่ร้อย ชุดให้แก่ผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่หมู่ สอง
ที่บ้านครองรางตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุมราชธานีครับ
ซึ่งในบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่รุ่มต่ำด้วยนะฮะก็ทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นประจำ
ประกอบกับได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึกจึงมีผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นบริเวณกว้างนะครับ
นอกจากนี้ที่บริเวณวัดปากคูตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิตนะฮะ
ก็มีเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพบกที่สี่ครับ
ประจำในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของโรงพยาบาลค่ายวิภาวดีรังสิต
ณฑนทหารบกที่สี่สิบห้าครับลงพื้นที่ไปดูแลแล้วก็ให้การรักษาชาวบ้านด้วยนะครับ
สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมนะครับ
ส่วนที่นครศรีธรรมราชนะคะ ภายในบริเวณวัดแดงตำบลเขาพระบาทอำเภอเชียรใหญ่
หลังจากที่ลมพายุพัดกระหน่ำเข้ามาในพื้นที่รุนแรงต้นตะเคียนสองต้นอายุ ห้าสิบ ปี
หักโค้นทับกุฏิของพระไพโรธอภิชาโตอายุ ห้าสิบห้า ปี ขณะที่กำลังจำวัดอยู่ในกุฏิเลยนะคะ
พระไพโรธเล่าถึงนาทีระทึกให้ฟังบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงคล้ายๆกับเปลือกไม้เนี่ยแตกดังสนั่นเลย
ก็เลยรีบลุกขึ้นมาจากเตียงนอนจากนั้นไม่กี่นาทีค่ะต้นตะเคียนซึ่งอยู่ข้างกุฏินะหักโค่นลงมาทับหลังคา
ห่างจากเตียงนอนบอกว่าไม่ถึงศอกเท่านั้นเองนะคะรอดตายหวุดหวิดค่ะ
เลยอยากขอความอนุเคราะห์ผู้ที่ใจบุญทั้งหลายนะคะ
สามารถโอนได้ดังนี้นะคะ
ใครที่ใจบุญอยากจะช่วยทำบุญสร้างกุฏิให้พระสงฆ์นะคะธนาคารกรุงไทยสาขา
เชียรใหญ่เลขที่บัญชีค่ะ แปด สอง หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก เจ็ด แปด สอง หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก เจ็ด ชื่อบัญชีพระครูปัญญาธนานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดแดง
หรือว่าโทรศัพท์ไปถามก่อนก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง ค่ะ
ไปดูที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยไปสำรวจตรวจสอบเรื่องของปริมาณน้ำท่วมเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าระดับน้ำในเขตเทศบาลเนี่ย
เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ในพื้นที่ สี่ ตำบลต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งอยู่ในเส้นทางน้ำไหลผ่าน
ก่อนที่จะเข้าไปสู่ตัวเมืองในจังหวัดตรังตอนนี้
ระดับน้ำก็ยังคงท่วมสูงอยู่นะคะ
นายจีรโรธสำแดงในอำเภอทุ่งสงศ์ค่ะ
ก็ได้นำข้าวกล่อง หนึ่งหมื่น กล่องนะคะไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องผู้ประสบภัย
รวมทั้งก็มีการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานที่โรงเรียนวัดชัยชุมพล
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วย
ส่วนเรื่องของไฟฟ้าในพื้นที่นะคะ
เช้าวานนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเร่งเข้าไปซ่อมแซม
เสาไฟฟ้าแรงสูงสิบแปดต้นหลังจากที่โค่นล้มระเนระนาดแล้วก็ไปขวาง
ถนนเส้นสายหูล่องปากพนัง
นอกจากนี้ก็เร่งเคลียร์เส้นทางการจราจร
ดำเนินการให้ระบบไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ตามปกติ
ซึ่งในช่วงที่เกิดเสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นล้ม
เกิดจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนปลาบึกนี่แหละ

วันศุกร์เริ่มไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง
โดยมีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหมู่บ้านได้รับผลกระทบ
ตกอยู่ในความมืดมิด หนึ่งถึงสอง วัน
โอ้โหเนี่ยเพราะว่าพายุปะบึกนี่แหละ

นอกจากนี้ยังพบปัญหาสัญญาณอินเตอร์เน็ต

เพราะว่าเสาไฟฟ้าบางจุดก็เป็นจุดที่ตั้ง
จุดที่ปล่อยสัญญาณของโทรศัพท์มือถือด้วย
การสื่อสารในพื้นที่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา
เราได้โฟนอินกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่เหมือนกัน
บอกว่าตะกุกตะกักใช้งานไม่ค่อยได้